สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่หลังจากวันหยุดยาวในช่วงสงกรานต์
เราจะต้องทำตัวกันยังไงครับ
ที่จะอยู่กับบรรยากาศของการเฝ้าระวัง
เพราะนี่คือช่วงของของการฟักตัว
สำหรับคนที่เดินทางไปในช่วงสงกรานกลับบ้าน
แล้วถ้าติดเชื้อมาก็ยังไม่รู้ว่า
พอถึงเวลาที่เชื้อมันจะออกฤทธิ์เนี่ย
มันจะมีตัวเลขคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากกว่านี้แค่ไหน
เพราะว่าตัวเลขสี่ห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยมันไต่ระดับสูงไปเรื่อย
แต่ว่าวันนี้ก็ยังโชคดีหน่อยที่ตัวเลขที่แถลงไปเมื่อสักครู่เนี่ยลดลง
เหลือหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบดีขึ้นหน่อย

พอเชื้อมันฟักตัวสำหรับคนที่ไปติดมาในช่วงสงกรานแล้วจะเป็นยังไง
คำถามว่าวันนี้เราจะอยู่กันยังไงกับมาตรการต่างๆที่สคบกำหนดออกมา
ในส่วนของค่าราชการเนี่ยเขาต้องการให้ค่าราชการมาทำงานให้น้อยที่สุด
เอาเฉพาะในส่วนที่ต้องบริการประชาชน
ส่วนอื่นทำงานจากบ้าน
ซึ่งเรื่องนี้ภาครัฐควรจะออกประกาศให้ชัดเจนว่า
ใบอนุญาตใดที่จะหมดอายุในช่วงนี้เนี่ย
ให้ใช้ได้ไปก่อนได้ไหม
อย่าเอามาเป็นข้อกำหนดในการลงโทษหรือในการปรับเช่น
ทะเบียนรถภาษีทะเบียนรถยนต์ที่หมดอายุ

แล้วถ้าไปทำก็ไม่สะดวกต้องไปเจอคนเยอะ
ยืดเวลาออกไปก่อนได้ไหม
ถ้าตรวจเจออย่าเพิ่งเสียค่าปรับ
ตำรวจก็อย่าเพิ่งตั้งด่านตรวจเรื่อง
ทะเบียนภาษีประจำปี
หรือใบขับขี่หมดอายุ

ถ้าไม่จำเป็นต้องไปต่อให้เขาใช้บัตรก่อนไปได้
อนุโลมผ่อนผันไปทำนิติกรรมอะไรเนี่ย
ใช้บัตรทะเบียนบัตรประชาชนที่หมดอายุไปก่อนได้ไหม

เรายังไม่รู้ว่าผลลัพธ์เสียงสะท้อนจะออกมาเป็นยังไงนะ
เพราะว่านายจ้างเจ้าของธุรกิจเขาก็กังวลว่าถ้าทำงานจาก
บ้านเนี่ย ประสิทธิภาพประสิทธิผล มันจะมันจะเหมือนกับมาทำงานที่สำนักงานไหม เพราะว่า ระเบียบวินัยของการทำงานจากบ้านก็สำคัญ
ถ้าพนักงานมีระเบียบมีวินัยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่รับผิดชอบเพียงพอ
ผลงานก็ออกมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งเรื่องเนี้ย
ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างต้องปรับตัวเข้าหากัน ทีนี้ถัดมาก็คือว่า
เราต้องรู้นะครับว่าวัตถุประสงค์ของการทำงานจากบ้าน ที่เขาไม่ให้มาออฟฟิศเนี่ย
เพราะอะไรเขาต้องการตัดต้นต่อไม่ให้คนไปรวมตัวเจอกันมาก
ถ้าไปทำงานออฟฟิศก็ต้องไปขึ้นรถไฟฟ้าเบียดเสียดกันอีก ไปทำงานออฟฟิศ
พอพอถึงเวลาพักกลางวันก็ไปทานข้าว
โรงอาหารแคนทีนหรือร้านข้างที่ทำเต็นต์ขาย
ก็ไปเจอกันคนแน่นแน่นอีกฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
กิจกรรมกิจการใดที่เป็นต้นเหตุให้คนไปรวมกลุ่มกันเนี่ย
ก็ควรจะงดให้หมดนะ เช่น การไปไหว้พระที่ไหนที่ไหน
ไปไหว้พญานาคไปไหว้พระไปไหว้ไอ้ไข่
ขอโชคลาภแทงหวย อันนี้เนี่ยเป็นต้นต่อสำคัญนะ
ต้องระงับให้หมดนี่ผมได้ยินว่าที่คำชโนธเนี่ย
เขาปิดชั่วคราวไปแล้ว ไม่งั้นแล้วมันจะเกิดสภาพว่าไปขอเลข
แต่ได้โควิดกลับมา ทีนี้มาถึงการครองตัวครองตนให้มีสติ
ในช่วงเวลานี้ช่วงที่อยู่ต้องอยู่บ้านเนี่ย
ผมชอบเพจที่เขาส่งกันมาในไลน์
อันหนึ่งครับนี่เขาส่งกันมาว่าโลกนี้มีคนอยู่สองประเภท
ไปพื้นที่เสี่ยงมาทุกที่ประเภทที่หนึ่งเนี่ยนะไปพื้นที่
เสี่ยงมาทุกที่แต่บอกว่าตัวเองไม่มีทางติดหรอกประเภทที่สอง
อยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ ออกนอกบ้านเฉพาะเวลาที่จำเป็นแต่
สงสัยอยู่ตลอดว่ากูติดยังวะนี่แล้วถ้าบ้านไหนมีคนทั้งส
ประเภทนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยบ้านนั้นยุ่งหน่อยครับบ้านนั้นยุ่ง
หน่อย คนคนหนึ่งกลัวจนเกินเหตุ พอคนในบ้านเข้าบ้านมาก็
คอยไล่ให้ไปล้างมือไปอาบน้ำปรายศนีย์มาส่งของก็กังวลว่า
เชื้อมันจะติดมากับพัสดุ ใครมาเข้าใกล้มีแขกไม่ได้ทั้ง
นั้นน่ะ อันนี้ก็ประเภทที่วิตกเกินเหตุ แต่คนหนึ่งทำตัว
เป็นปกติเพราะคิดว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นมันไม่ควรจะ
ประกาศศาสตร์กินซะก่อนจะติดเชื้อ ฉะนั้นทำยังไงดี ดีที่
สุดต้องเดินสายกลางครับ ระมัดระวังตัวอย่างมีสติ ไม่
งั้นแล้วมันจะเกิดสภาพว่าเป็นอะไรนิดหน่อยตัวร้อนนิด
หน่อยกระแอมกระไอหน่อยหนึ่งมีไอหน่อยหนึ่งจามหน่อยหนึ่งก็
คิดแต่ว่าคงเจอเข้าไปแล้ว แล้วไปตรวจดีไหม อ่าทีนี้ ถ้าอย่าง
นี้เนี่ยต้องฟังหมอพรเทพศิริวนารังสรรค์ หมอเขาบอกว่า
ถ้าเราเข้าไปในสถานที่เสี่ยงหรือสัมผัสกับผู้ติด
เชื้อโควิดควรทำดังนี้ หนึ่ง ควรกักตัวเพื่อรอให้ครบห้าวันแล้วค่อยไปตรวจหาเชื้อโควิด
ถ้าผลออกมาเป็นลบ การกักตัวเองต่ออีกจนครบสิบสี่วันแล้วตรวจหาเชื้อเพื่อยืนยัน
ตรวจซ้ำว่างั้นเถอะ ทีนี้คุณหมอบอกอย่างนี้ คนไทยหลายคนเข้าใจผิดหลายประเด็น
เช่น ตระหนกตกใจแล้วรีบไปตรวจก่อนห้าวัน หลังการสัมผัสเสี่ยงโรค จึงไม่พบเชื้อ
พอสบายใจว่าผลตรวจเป็นลบไม่พบเชื้อ
ทีนี้ก็ไม่กักตัวเองแต่กลับออกไปตระเวนใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ก็เอาแพร่เชื้อไปให้คนอื่น
หมอบอกว่านับถึงวันนี้เนี่ย ประเทศไทยต้องเสียค่าใช้จ่ายตรวจเชื้อโควิดไปแล้วกว่า
ห้าสิบ ล้านบาท โดยไม่ได้ประสิทธิผลเท่าที่ควร
จากการเข้าใจผิดเหล่านี้
ช่วยกันแชร์ต่อเพื่อสังคมไทยจะได้ปลอดภัย ทีนี้ประเด็นสำคัญเรื่องยารักษาโควิด
ว่าตอนนี้อยู่ในสต๊อกไม่ถึงสี่แสนเมตร
แต่ว่าต้องใช้ยาวันละสองหมื่นเม็ดเท่ากับว่าเหลือยาในสต๊อกให้ใช้ได้ไม่เกินยี่สิบวัน
อันนี้ก็เป็นห่วงกันมากล่าสุดเนี่ย
หมดห่วงได้แล้วครับเพราะว่า
รัฐบาลได้สั่งให้องค์การเพศสัตว์ เร่งติดต่อขอซื้อเพิ่มด่วนจีห้าแสนเม็ด
ซึ่งคาดว่าจะส่งมาถึงไทยได้ภายใน ยี่สิบเก้า เมษาอีกประมาณ สิบ วัน
ถ้าได้มาอีกแสนห้าแสนเมตรเนี่ยใช้ต่อไปได้อีกหนึ่งเดือน
คือตอนนี้เนี่ยผู้ที่เกี่ยวข้องในกระทรวงสาธารณสุขก็เหนื่อยยากกันมาก
เพราะว่าปัญหามันประเด็งประดังอะไรเข้ามาเยอะ
หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องดูแล
ดูแลผู้ถูกกักตัวในโรงพยาบาลสนาม
อันนี้เนี่ยน่าเห็นใจมากเพราะว่าเป็นงานใหม่

คืองานประจำที่ทำอยู่แล้วก็หนักแล้วมาเจอหน้างานที่เป็นงานไม่เคยเจอมาก่อน

ที่สำคัญก็คือเขาก็เสี่ยงการติดเชื้อ
ฉะนั้นสิ่งที่จะขอร้องกันได้ก็คือว่า
ใครที่ถูกกักตัวไปอยู่ในโรงพยาบาลสนาม
อย่าดื้อ อย่าเรื่องมาก อย่าเอาแต่ใจตัวเอง
อย่าเพิ่มภาระการดูแล
ให้รู้ว่าการดูแลคนไข้นั้นเนี่ย
หมอพยาบาลเขาลำบากพออยู่แล้ว

แล้วก็จะลาไปด้วยบทกรอนชิ้นนี้
ส่งไปถึงหมอ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ครับ
ถ้าเธอเหนื่อยมากนักพักเสียบ้าง
ถ้าใจเธออ้างว้างอย่าหวั่นไหว
เธอจงมองวันต่อวันว่านั่นใคร
มานอนเตียงเรียงกันไปทำไมกัน
ก็นั่นคือพี่น้องเราที่เขาพลาด
เพราะเจอโรคระบาดทั้งหมดนั่น
หน้าที่เธอจึงต้องเสี่ยงเพียงพอกัน
เขียนบทกรอนมากำนันว่าเห็นใจ